ส่วนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ได้เดินทางไปนครซิดนีย์ประเทศออส
ประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับนำโดยแกนหลักอย่างกาญจนาสังเงิน
ธนิการแดงดาและสุนิสาสร้างไทยสงฆ์โค้ชกั้งนะครับ
นรพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าเมื่อวานนี้
ทีมเพิ่งเดินทางจากเมียนมาร์และจะเดินทางต่อไปออสเตรเลีย
ซึ่งก็จะไปฟื้นฟูร่างกายที่นั่นก่อนเข้าสู่โทเมนต์
ส่วนคู่แข่งแน่นอนนะครับว่าทั้งจีนและออสเตรเลียแข็งแกร่งกว่า
แต่จะทำให้ดีที่สุดแม้จะมีโอกาสน้อยนะครับ
แต่ก็หวังลึกว่าจะเข้ารอบน็อกเอาท์
โปรแกรมของทัพชาบาแก้วอยู่ในกลุ่ม บี นะครับ
กุมภาพันธ์เจอจีนหกกุมภาเจอกับออสเตรเลีย
กุมภาเจอกับไต้หวันซึ่งรายการนี้คัดแค่สองทีม
โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับ